คุณผู้ชมค่ะที่กระบี่ค่ะต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์อุกอัดมากนะคะ
มีพ่อค้าผลไม้กับแฟนสาวเข้ามาตั้งเต็นต์ขายผลไม้กัน
บริเวณหน้าศูนย์กู้ภัยแล้วปรากฏว่าจังหวะที่กำลังเก็บแผง
กำลังจะย้ายแผงอะค่ะอยู่อยู่มีคนร้ายสองคนครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะสวมหมวกกระน็อกเต็มใบแล้ววิ่งมาเจาะยิงเขาอะค่ะ
ตายตรงนั้นเลยเนี่ยคุณดูนะคนเสื้อขาวเนี่ยคือเหยื่อนะคะ
กำลังจะพยายามเก็บตรงเก็บเต็นต์แล้วเนี่ยค่ะ ยิงเลยอะ
ลงมาแล้วก็เดินมายิงแบบไม่สนใจอะไรเลยอะ แล้วก็วิ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่จอดรออยู่
แล้วก็หนีไปเนี่ยค่ะ เขาไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าร้านเนี้ยมันตั้งอยู่หน้าศูนย์กู้ภัยกู้ภัยที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบวิ่งมาช่วย
ผู้ชายคนนี้นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตระหว่างทาง
เพราะว่าถ้านับแสงไฟที่ว่ามาจากปลายกระบอกปืนเนี่ย สี่ถึงห้า นัดได้เลยนะ
เนี่ยดูสิจอดระยะเผาขนแบบนี้เลยแล้วก็ยิงไล่ยิง เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับเอาไว้ได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ
ผู้ตายก็คือนายดำรงศักดิ์บินมาศหรือว่าใหญ่อายุ สี่สิบ ปีค่ะ เป็นพ่อค้าขายผลไม้
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสภเหนือคลองพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หน้าศูนย์กู้ภัยก็พบกับรถกระบะยี่ห้ออีซูซูสีเทาทะเบียนบใบไม้จอจานเจ็ดแปดหกหกกระบี่ค่ะ
มีกองเลือดของผู้ตายยังยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนะคะ
ส่วนห้องวิทยุของศูนย์กู้ภัยก็มีร่องรอยกระสุนปืนยิงใส่หลายนัด
มีหัวกระสุนขนาดจุดสามแปดตกอยู่สองหัวด้วย
ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมค่ะ
นำทีมชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดตรวจสอบเส้นทางหลบหนี
เบื้องต้นเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนที่มีความชำนาญ
เพราะว่ามาก่อเหตุในย่านชุมชนแบบนี้
เตรียมการมาเป็นอย่างดีใช้อาวุธปืนแบบลูกโม่
มันจะไม่ทิ้งปลอกกระสุนและก็มีเป้าหมายชัดเจน
ก็คือพุ่งเป้าไปที่คนตายอย่างเดียวเลยอืม
แต่งกายคนร้ายค่ะสวมกางเกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบ
เสื้อกันฝนและหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้ามองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ
เบื้องต้นนำตัวแฟนสาวของผู้ตายมาสอบสวน
แฟนก็บอกไม่รู้จริงเพราะว่า
ผู้ตายก็ไม่เคยเล่าปัญหาส่วนตัวอะไรให้ฟังเลย
ตำรวจก็เลยตั้งปมสังหารเอาไว้ตั้งแต่ความขัดแย้งในกลุ่มยาเสพติด

เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหนึ่งปีค่ะ

ค้าขายเรื่องของผลไม้กับแฟน
แต่ก็ไม่รู้อาจจะมีความขัดแย้งค้างเก่าอยู่
อีกประเด็นนึงก็คืออาจจะเป็นประเด็นเรื่องชู้สาว
เพราะผู้ตายเพิ่งมาคบหากับแฟนสาวได้แค่ปีกว่าหลังพ้นโทษนี่แหละ
ก็อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งอะไรกันหรือเปล่า
แล้วก็อาจจะเป็นประเด็นปัญหาความขัดแย้งส่วนตัว
ซึ่งตำรวจบอกว่าจะไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะ
แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวคนร้ายค่ะ